แล้วสิเนี่ย อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมเช้านี้ใครอยากจะทานทุเรียนบ้างแต่จะบอกว่า
ทุเรียนสวนดิฉันเสร็จกระรอกไปแล้วนะคะส่วนใครที่เป็นห่วงเป็น
แย้ว่าเอ๊ะแล้วฝนฟ้าตกลงมาแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเกษตร
จะได้รับผลกระทบอะไรหรือเปล่าบอกเลยนะคะว่าสัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์ต้องรับมือกับฝนตกหนักเลยนะคะ
ไปดูแผนที่เราเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะคะตรวจสอบกันหน่อย
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีกลุ่มฝนกลุ่มเมฆปกคลุมประปรายไปทั่วบริเวณประเทศไทยเลยค่ะคุณผู้ชม
ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะคือแถบนี้นะคะที่จะได้รับอิทธิพลจากฝนฟ้าขนองเยอะหน่อย
เนื่องจากว่ามีร่องมรสุมก็คือกลุ่มลมประจำฤดูนี้นะคะพาดผ่านบริเวณเมียนมาแล้วก็ลาวรวมไปถึงเวียดนามด้วยเห็นไหมคะสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกหนาแน่นรวมไปถึงเรื่องของกระแสลมนะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดพาดผ่านอันดามันเนี่ยค่ะทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะก่อตัวเป็นกลุ่มฝนขึ้นมาและบริเวณภาคตะวันตกของประเทศจะมีฝนตกชุกหนาแน่นเพราะฉะนั้นบริเวณอันดามันคลื่นลมก็สูงด้วยเช่นเดียวกันคุณผู้ชมสังเกตสีน้ำเงินสีม่วงนี้นะคะบริเวณอันดามันนี้คลื่นสูง
ตรนะคะเพราะฉะนั้นชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังภาพรวมแล้วนะคะวันนี้ตกหนัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะโดยภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะคะแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางสุโขทัยกำแพงเพชรและตากก็ต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษหน่อยภาคอีสานบ้านเฮาก็ตกหนักไม่แพ้กันช่วงนี้ชุ่มฉ่ำหน่อยนะคะถือว่าให้เป็นเรื่องดีสำหรับการเตรียมพร้อมทำนาแล้วกันค่ะส่วน

ลองดูสิ